คุณค่ะไปดูเรื่องราวของลิเกกันบ้าง
ลิเกลิเกเวลาลิเกมาเล่นเนี่ย
ก็จะต้องมีพ่อยกแม่ยก
แล้วก็จะมีพวงมาลัยเนี่ยมามอบให้ถูกไหมคุณ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กัน
ถ้าดูแล้วไม่ร้องว่าอู้หูอาหาอื้อหือ

มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ สิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ เอ่อ

หรือจะเรียกว่าบรรดาพวงมาลัย

หรือจะเรียกว่ากระเช้าพวงมาลัย

เป็นเครื่ององค์เป็นเครื่องทรง
เป็นแบบเครื่องประดับอะไรอย่างนี้ไปแล้วเลยดูสิ

แต่นี่ได้มาจากพ่อยกแม่ยกทั้งนั้น

นี่เป็นพวงมาลัยแบงค์นะคะ

ถ้าช่วยนับแล้วจะมีให้สักร้อยสองร้อยไหม
เห็นไหมคุณดูแล้วอื้อหืออาหาตะลึง

คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
มันเยอะขนาดไหนแต่คุณสังเกตดูนะไม่มีที่ว่างให้น้องแล้วเหลือแค่หน้า

หนุ่มหล่อคนนี้พ่อลิเกหน้ามนต์คนหล่อ
ชื่อว่านุ่มตรีชัยนรงค์
นักร้องลูกทุ่งและลิเกหนุ่มเงินล้าน

นี่แหม่สมฉายาเขาจริงคุณ
ต้องบอกว่ามีบรรดาพ่อยกแม่ยกนะแฟนคลับนี่แหละหนาแน่นมาก

อยากจะให้คุณอะไรนะที่ส่งมาไปช่วยนับเงิน
ที่เขาส่งมาว่าเขานับเงินอยู่ค่ะคุณ

ไปช่วยเขานับเงินกันหน่อยดูสิเงินฟ่อนเต็มตัวไปหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูคอมเมนต์ของชาวโซเชียลกันหน่อยคุณผู้ชม
ว่าหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง

ปาด ปาติโท
พ่อเอ้ยแม่
อีกหนึ่งท่านเขาบอกว่าที่สุดนะที่สุดก็สมฉายาเจ้าพ่อมาลัยค่ะ
ส่วนมีอีกหนึ่งท่านก็บอกว่าสาววายรุ่นป้าเขาเรียกว่าแม่ยก

ใช่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นสาวกสาววายคนที่แบบชอบผู้ชาย
ฟาดอย่างนี้ปฏิโทอย่างนี้ก็มีนะคะ
แล้วก็มีบอกว่าพวงมาลัยทุกพวงคือมาลัยที่มาจากความรักที่ทุกคนมีให้

ว่านักร้องคนนี้คือสุดเลยค่ะตรีชัยนรงค์เห็นแบบนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงค่ะ

ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เห็นแล้วก็อยากจะเป็นลิเก
ลองลองสักหน่อยถ้าเสียงได้ลีลาดีแม่ยกมา
มีรางวัลให้ ตบให้แน่นอน เอ อ ดนตรีมาค่ะ
ผมนั้นเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่แถวน้องมน
ส่วนแม่ผมนั้นอยู่ธนบุรี
มาอยู่ไทยรัฐทีวีก็หวังว่าจะขอ

ร้องเพราะแบบนี้ รับไปเลยค่ะ พวงพวงอะไรดีคะ เอาไปค่ะ
พวงมาลัยร้องดีตบรางวัล
เอาไปแค่นี้ก็พอเดี๋ยวโดนลากไปตบกันข้างนอก

เห็นว่าซุ่มซ้อมมานาน

ให้รางวัลแห่งความพยายาม
คุณสนใจลูกนี้เหรอคะคุณไม่เอาอันนี้เหรอคะ
เนี่ยสงสัยไอ้ลูกนี้ ค่ะเอามาถ่วงให้มันหนัก

แม่ลีลาคุณไม่ธรรมดานะสนใจจะลาออกไปเป็นลิเกไหมคะ
คุณใช้คำว่าสนใจจะลาออก

อะก็จะไล่เราไปนู่นไล่เราไปนี่
ดิฉันถามความเห็นเลยสนใจไหมคะ
ไม่ไป ไล่ก็ไม่ออก
ค่ะ แต่ว่าก็มีพ่อยกแม่ยกนะน่ารักเนาะ

บรรดาลิเกพระเอกลิเกนางเอกลิเกเนี่ย
เขาก็จะมีพ่อยกแม่ยกแบบนี้เยอะแยะอยู่แล้ว
พี่จิ้งหรีดขาวอย่างนี้ กุ้งสุธิราชก็มีคือตอนนี้ก็ยังมีพ่อยกแม่ยกอยู่
มีใครนะยุคปัจจุบันสอนรำน้ำเพชร

แล้วก็มีชนะณไทยรัฐ

ได้ตั้งสี่สิบบาทนะ